มีรถกระบาดแต่งซิ่งคันหนึ่งไม่รู้มายังไงครับ
เสียหลักพุ่งไปชนกับร้านขายทุเรียน
ซึ่งในร้านมีน้องนักศึกษาชายหญิงคู่หนึ่งเขาซื้อทุเรียนอยู่
น้องโดนชนเสียชีวิตไปหนึ่งที่เหลือบาดเจ็บครับ
หนีไม่ทันครับ คือน้องเห็นแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะพุ่งมาทางนี้แล้วเขาพยายามวิ่งแล้วค่ะ
แต่คือกวาดมาแบบฟาดมาเลยจริงมาแบบไม่ได้ผ่อนคันเร่งเลยนะครับคุณผู้ชม
ลูกค้ายืนอยู่สองคนหนึ่งในนั้นคือน้องฝ่ายผู้หญิงเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้กับเสาไฟ
เสียชีวิตเลยครับเหตุเกิดคืนวันที่สิบสองพฤษภาคมนะครับ
ในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะตำรวจสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ขณะที่พ่อค้าทุเรียนกำลังขายทุเรียนอยู่ก็คืออยู่ด้านในนะ
นักศึกษาชายหญิงคู่นี้ก็มาซื้อแล้วมีกระบาดแต่งซิ่งเนี่ยเขามายังไงก็ไม่รู้แต่เร็วมาก
เสียหลักกวาดทุกอย่างทั้งคนทั้งร้านพังยับเลย
สาเหตุที่รถกระบาดเสียหลักเพราะก่อนหน้าที่เขาจะมาตรงนี้เนี่ย
เขาไปเฉียวรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกคู่หนึ่งมาก่อน
รถก็เลยเสียหลักแล้วหมุนกระแทกปั๊กเข้ามาตรงนี้นะครับทำให้น้องเสียชีวิต
สุดท้ายจริงแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองรายด้วยกันนะฮะคือน้องนักศึกษาสาว
เมื่อสักครู่ที่อยู่ในภาพอายุยี่สิบสองร่างอัดก๊อปปี้กับเสาไฟ
อีกหนึ่งรายชื่อว่านายเสถียรอายุยี่สิบแปดนะฮะเป็นคนที่นั่งมากับกระบะนะครับ
เสียชีวิตนะฮะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้วเบ็ดเสร็จทั้งหมดมีคนเจ็บอีกหกคน
ทั้งสองแม่ลูกที่มากับรถจักรยานยนต์ทั้งน้องผู้ชายที่ยืนซื้อทุเรียนอยู่
แล้วก็คนขับรถกระบะด้วยนะฮะตำรวจสภแม่โจ้เข้าไปสอบปากคำนายลิขิต
ซึ่งเป็นคนขับกระบะก็ยังให้การวกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
ก็ต้องมีการจับตรวจปัสสาวะเพื่อไปดูซิว่ามีสารเสพติดหรือเปล่าแล้วเมาหรือเปล่า
แล้วก็จะมีการส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายทีนี้เนี่ยพ่อค้าขายทุเรียนชื่อว่านายปิยพงศ
เดี๋ยวบอกว่าเขาเองก็เจ็บก็บอกว่าทีมแรกเนี่ยอันนี้พ่อค้าทุเรียน
นึกว่าตอนแรกเนี่ยจะต้องตายซะแล้วเพราะอะไรตัวเขาอยู่ใต้ท้องรถนะ
โดนรถกวาดไปอยู่ใต้ท้องรถทีนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดเลย
กับชีวิตเขาตั้งแต่เขาเกิดมาแล้วก็ขายทุเรียนมาปกติเนี่ยขายได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกหมื่น
แต่ตอนนี้ร้านต้องปิดไม่มีรายได้แถมมีคนเจ็บคนตาย
อยากให้คนก่อเหตุรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ลูกค้าคือเขาอยากกินนะครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นเด็กนักเรียนด้วยครับ ครับ เป็นเด็กนักเรียนด้วย
ผมว่าเห็นเป็นนักเรียนนะผมว่าอยากให้เขาได้กินครับ
เพราะเขามีงบแค่สองร้อยเอง ผมก็แบ่งให้อย่างนี้ครับ
ก็อย่างว่านะครับเขายังไม่ได้ทำกินครับ แล้วเราได้รับ
นะครับเพราะตอนนี้ไม่ไม่มีใครมาติดต่อรับผิดชอบอะไรสักอย่างเลย
ผมไปโรงพยาบาลผมจะควักตังค์ผมออกออกเองครับผม
งานก็ไม่ได้ทำครับ ร้านก็ปิด ร้านก็ปิด
โอ้โหยิ่งยิ่งฟังแบบนี้ยิ่งสงสารคนที่เสียชีวิตนะ
มีเงินแค่สองร้อยต้องการจะกินทุเรียนแต่ว่าสุดท้ายก็กินนะครับ